มาดูเหตุการณ์เลิกราแต่ไม่เลิกรักนะคะ
ชายหญิงคู่หนึ่งค่ะเขาเป็นแฟนกัน

แล้วต่างคนก็ต่างไปมีคนใหม่แล้วนะคะ
ปรากฏว่าฝ่ายชายคุณผู้ชมเสื้อดำค่ะ
เป็นแฟนเก่าของคุณผู้หญิงที่ระเบอร์ภาพนะคะ

แล้วฝ่ายชายเสื้อดำที่ไปต่อยผู้หญิง
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเห็นนะคะหมัดตรงไปที่หน้าผู้หญิง
คุณก็มากับแฟนใหม่ของคุณแล้วเนี่ยค่ะแล้วเนี่ยค่ะ
เลิกราไม่เลิกราเกิดอะไรกันขึ้นล่ะคะ

ใช่เห็นไหมต่างคนต่างมีคนใหม่ไปแล้วนะ
เลิกไปจนแบบลืมไปแล้วว่าแบบที่ผ่านมาคือแบบเออมันคืออะไร
หรือว่าเจอหน้าแล้วมันขึ้นเหรอหรือยังไง
คือฝ่ายชายเสื้อดำก่อนหน้าที่จะมาเป็นคลิปนี้
เขาพยายามตามง้อฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงไม่เอาด้วย
เพราะว่าเขามีคนใหม่แล้วไงคุณก็มีคนใหม่ฉันก็มีคนใหม่
ฉันก็ต้องดูแลคนใหม่ของฉันถูกไหมเสื้อฟ้าแฟนใหม่โอ้โหงงเลยอะ
แล้วผู้หญิงคนใหม่ของผู้ชายเสื้อดำเขาจะรู้สึกยังไง
นั่นสิคะคุณไม่แคร์คนใหม่ของคุณเลยเหรอเนี่ยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ในร้านขายปลาเผาแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์นักข่าวของเราดูคลิปนี้แล้วเออเหอะมันทะแม่งทะแม่งนะ
ก็เลยติดต่อไปที่น้องผู้หญิงเสื้อดำคนเสียหายที่โดนต่อยหน้านะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือผู้เสียหายเล่าบอกว่า
เธอเคยคบกับผู้ชายเสื้อดำที่มาต่อยหน้าเธอเนี่ยเคยคบกันจริงแต่เลิกรากันไปแล้ว
ปีแล้วนะต่างฝ่ายต่างก็ไปมีแฟนใหม่เหมือนที่ดิฉันบอกไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ต่อมา ชายเสื้อดำซึ่งเป็นแฟนเก่าจู่ๆวันดีคืนดีทักแชทมาหาง้อขอคืนดี
ไม่เอาด้วยไม่ยุ่งด้วยแล้วรู้ไหมคะพฤติกรรมของชายเสื้อดำก่อนหน้านี้ทำไงบ้าง
ตามมารังความที่บ้านเลยค่ะน้องผู้หญิงเสื้อดำที่โดนต่อยหน้าบอกว่า
ถึงขั้นต้องไปแจ้งความไว้ด้วยนะกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยกลางดึกเมื่อคืนเนี่ย
เธอแล้วก็แฟนนุ่มก็คือแฟนใหม่ของเธอเนี่ยมานั่งกินกันที่ร้านปลาเผา
แล้วก็บังเอิญไปเจอแฟนเก่าเสื้อดำมากับแฟนใหม่ของเขา
ต่างคนต่างไปนั่งโต๊ะใครโต๊ะมันก็ไม่เกี่ยวกันถูกไหมฮะ
แต่ระหว่างที่กำลังสั่งอาหารเอาล่ะฝ่ายเสื้อดำไม่รู้คิดยังไง
เดินมาหาเธอที่โต๊ะอาหารมาพูดคุยสักพักหนึ่ง
แล้วสุดท้าย คุยกันแล้วก็น่าจะทะเลาะกันด้วยค่ะ
จู่เสื้อดำหมัดตรงมาที่หน้าของเธอเลยนะคะ
พอต่อยเสร็จปุ๊บทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จะเดินออกไปหน้าร้านเธอก็เลยพยายามเดินตามไป

ตามไปถามว่ามาต่อยหน้าฉันทำไมเนี่ย
แต่ฝ่ายชายเดินหนีแล้วรู้ไหมคำตอบที่ได้คืออะไร
ไม่บอกนะคะเหตุผลที่ต่อยหน้าแต่บอกว่าไปเจอกันที่โรงพัก

ฝ่ายหญิงก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลนะคะ
แล้วก็เดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ได้รับบาดเจ็บก็คือที่ปากโดนต่อย
แล้วก็ที่คอมีรอยช้ำก็เลยเอาผลแพทย์ไปแจ้งความ

เขาจะว่ายังไง